คือประเทศก็กำลังจะเปิด
นักท่องเที่ยวก็กำลังจะเยอะ
ไอ้ข่าวแบบนี้มันก็ดันออกมา
คือพี่แท็กซี่ดีเยอะมากนะ

แต่ว่าต้องช่วยกันกำกับดูแลกันเองด้วยนะ

เหตุที่จะเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับชาวต่างชาติ
แท็กซี่มาเฟียไล่ล่าปาดหน้ากระทืบผู้โดยสาร
คือเหตุการณ์มันเกิดแถวสุขุมวิทย์สิบเอ็ดพี่เบิร์ดดอม

มีผู้หญิงชาวไทยไปกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ก็ต้องกดมิเตอร์แต่ปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้พอเห็นเป็นชาวต่างชาติปุ๊บเอาล่ะ
จะเหมา เฮ้ย ถ้าดูว่าเป็นชาวต่างชาติ
ปั๊บจะขึ้นแท็กซี่เมืองไทยไม่ได้บางคัน ค่ะ
มิเตอร์มันไม่ทำงานเลยนะ มิเตอร์มันไม่ทำงานขึ้นมาเลย มิเตอร์ไม่ทำงาน
นี่เหมือนกันจะไม่กดมิเตอร์จะใช้ราคาเหมาทีนี้
เขาทำไงคะไม่ขึ้นไปเรียกแท็กซี่คันใหม่
แท็กซี่คันที่สองคนที่เป็นผู้โดยสารไม่ขึ้นตอนแรก
รู้ไหมคะขับรถไล่ล่าจะไปกระทืบผู้โดยสารเชิญดูคลิปค่ะ
มีค่ะ มีสถานีตำรวจ เขาบอกว่าให้หนูจอดพี่ถ่ายคลิปไว้ดิเป็นหลักฐานว่าเขาเนี่ยเขาตามมา ถ่ายยัง จะไปสถานีตำรวจจะปาดหนูเนี่ยจะปาดหน้าหนูแล้วเนี่ยปาดถ่ายแล้วค่ะ นิสัยมากเลยนิสัยเสียมากเลยอะ ไปสถานีตำรวจเลย
จะให้หนูชนอะไปสถานีตำรวจเลยค่ะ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
เราไปสถานีตำรวจเลยค่ะ นิสัยแบบนี้ไม่โอเค
นิสัยแท็กซี่แบบนี้พอเราเรียกแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วเราไม่ขึ้น
แล้วขับไล่ล่าแบบนี้คุณผู้ชมโอเคไหมคะ?

ต้องชื่นชมผู้โดยสารนะบอกไปสถานีเลย
เรียกไม่จอดอะยังโกรธน้อยกว่าจะมาเหมา ไม่ไม่เปิดมิเตอร์อีก
เดี๋ยวพูดเมื่อกี้เสียงผู้หญิงกับผู้หญิง
ใช่ใช่คือรถแท็กซี่คันใหม่เนี่ยโชเฟอร์เป็นผู้หญิง

แล้วก็เลยกลายเป็นเสียงผู้หญิงคุยกับผู้หญิงส่วนชายชาวต่างชาติเนี่ยนั่งอยู่ในรถนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยได้ยินไหมโชเฟอร์แท็กซี่คันใหม่ที่เขาเรียกไปถามว่าจะให้หนูชนเลยไหมไม่ไม่ไม่ ไปโรงพักเลย
ไม่อยากใช้ความรุนแรงสติดีมากนะคะต้องชื่นชมผู้โดยสารท่านนี้ด้วยนะคะ
ต้นเรื่องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ซอยสุขุมวิทย์ซอยสิบเอ็ดนะคะคุณผู้ชม
ที่มีปัญหากัน คันที่ขับไล่ล่านะคะแต่ปรากฏว่าคือตอนเรียกเนี่ยเปิดเปิดประตูหลังถูกไหม

ปรากฏว่ารถแท็กซี่สีเขียวเหลืองค่ะไม่ยอมกดมิเตอร์
ผู้โดยสารเขาก็เลยเขามีสิทธิ์เลือก
เขาก็ไม่ขึ้นนะคะแล้วเขาก็เดินไปเรียกคันใหม่
ก็เลยทำให้แท็กซี่สีเขียวเหลืองไม่พอใจ
ตะโกนมาบอกว่าเดี๋ยวจะตามมากระทืบ
โอ้โห ตอนแรกเนี่ยผู้โดยสารท่านนี้แกคิดในใจว่าแค่ข่มขู่
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนั้นน่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะตามมากระทืบก็ทำจริง
ตามขับมาจริงอย่างนี้ในคลิปเลยนะคะ
แล้วก็อ้างบอกว่าไม่พอใจ
เพราะผู้โดยสารปิดประตูรถเขาแรง
แต่ถึงกระนั้นก็ตามปิดประตูแรงถึงขั้นต้องตามมาจะกระทืบเลยเหรอ เนี่ยค่ะ นั่นน่ะสิ
ชาวเน็ตบอกว่าแท็กซี่แบบนี้ต้องยึดใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพนะคะ
บางคนก็บอกว่าแท็กซี่สีเขียวเหลืองน่าจะไปเรียนแพทย์นะ
เพราะเขาหัวหมอไม่ยอมกดมิเตอร์เพื่อจะฟันราคาหัวเบ็ด
ยังไงก็ตามถ้าพี่คนขับเขียวเหลืองอยาก

นี่เออ ค่ะ จะตามมากระทืบเลย